ขวัญอุสามณีนี่ก็มีหล่อนก็มีคดีได้เรื่อยๆเนาะ
โหคุณแม่หลับหนุน เออวันนั้นมินดูเขาสัมภาษณ์อยู่นะ เอาแต่แต่
ก็อดีตนางบอกอุ้ยตัวเองเนี่ยไม่เคยได้ฉีดฟิลเลอร์

เขาบอกเขาสวยอยู่แล้ว เขาสวยขวัญสวย
วย แต่สังขารเราอะ มันก็ต้องเหี่ยวย่นยายขวัญ ดูดิ
คือหนูก็คิดว่าเออหรือเป็นการแต่งหน้าหรือเปล่า
ที่หน้าเขาดูแบบสายฝอขึ้นปากแบบดูอิ่มขึ้นอะไรอย่างนี้

อาจจะเป็นการแบบเขียนขอบปากให้มันหนาขึ้น
แล้วก็ทาปากให้ใหญ่ขึ้นอะไรอย่างนี้

ก็เป็นไปได้ว่านะแต่ฉันไม่เชื่อโบท็อก

น้องขวัญบอกนอนแต่หกโมงเย็น นอนแต่หก โมงเย็น ฮะ อะมึงไม่ถ่ายละครเหรอนอนแต่หกโมงเย็น

เขาบอกขวัญรักน้ำรักป่ารักโรงเรียน
คนคิดบวกจะสวยจากภายในค่ะ

นี่เป็นคำให้สัมภาษณ์ขวัญสมัยนู้นใช่ไหม

เขาบอกว่าโอเคคนเราเนี่ยต้องนอนวันละแปดชั่วโมง มีแต่หู ที่ตึง สวยออร์แกนิกแบบนี้กูได้คำศัพท์ใหม่แล้ว อืม ฮะ
หน้าเดิมคือหน้าเป็นคนสวยอยู่แล้วนะแต่พออายุมากขึ้นคงออร์แกนิกมากไปหน่อยเลยแปลก
ปลก มีแรงอะ นะฮะ
ขวัญเขาก็บอกไม่อยากให้สิ่งแปลกปลอมเข้าหน้าเขา
ค่ะ อ๋อแต่ก็เป็นไม่ได้เออว่าแต่ อ่าฮะ
ฉันก็อาจจะไม่ฉีดเหมือนกับฉันก็เพิ่งจะมาฉีดฟิลเลอร์ปีนี้นะ
ไม่ใช่การฉีดไงอันนี้ก็ไม่ใช่การฉีด ก็เป็นไปได้ อืมแต่
หน้า อืมไม่มีเทคนิคการแต่งหน้าแบบน้องขวัญยังไงบ้าง
ให้แบบว่าปากดูแบบอวบอิ่มเหมือนแอนเจลิน่าโจลี ข่าวใส่ไข่ ใหม่กว่าเดิม สดกว่าไทย